ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับเทศกาลกินเจนะครับ
ปีนี้จะตรงกับวันที่หกถึงสิบสี่ตุลาคม
วันด้วยกัน นะฮะวางแผนกันหรือยังใช่ครับ

ใช่นะฮะอย่างนั้นไปสำรวจราคาผักกันหน่อยไหมครับ
น้ำท่วมแบบนี้จะเข้าเจ
ไปที่จังหวัดขอนแก่นครับพาณิชย์จังหวัด
ไปสำรวจราคาพืชผักที่ตลาดสดบางลำพู
เขตเทศบาลนครนครขอนแก่นนะฮะนี่แหละ
พบว่าราคาผักนะครับมันปรับตัวขึ้นเล็กน้อย
ตามภาวะของตลาดโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย

ไปกับน้ำสิครับมีปริมาณผักออกสู่ตลาดน้อยลงสวนทาง
กับความต้องการเท่าที่ตรวจสอบดูนะครับพบว่าราคาผัก
ปรับขึ้นกิโลกรัมละ ห้าถึงสิบ บาท ซึ่งถือว่ายังไม่สูง
มากเกินไปนะครับเช่นผักคณะเนี่ยจากกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ก็เป็นแปดสิบบาทผักกาดขาวจากยี่สิบห้าบาทก็เป็นสามสิบบาทเป็นต้นนะครับ
พาณิชย์จังหวัดขอนแก่นยืนยันว่าเทศกาลกินเจปีนี้นะครับผักไม่ขาดตลาดแน่นอนนะฮะ
แล้วก็กำชับพ่อค้าแม่ค้านะครับให้ติดป้ายราคาให้ชัดเจน
รวมถึงเรื่องความสะอาดแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย
ด้านสาธารณสุขในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะ
ขยับไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับไปสำรวจราคาผักที่ตลาดศูนย์การค้า
จังหวัดกำแพงเพชรตลาดค้าส่งผักของจังหวัดนะฮะ
พบว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ค่อยๆดีขึ้นทำให้ตลาดกลับมาคึกคักพอสมควร
แต่ปัญหาฝนตกหนักติดต่อกันยาวนานนะครับทำให้น้ำท่วมในหลายพื้นที่
ผักเน่าเสียหายครับผักออกสู่ตลาดน้อยลง
ชนิดขาดตลาดไปเลยเช่นอะไรบ้างที่ขาดตลาดไปเลย

ดอกกะหล่ำดอกกะหล่ำขาดตลาดไปเลย

ใช่ขณะที่บางอย่างราคาสูงขึ้นอะไรบ้างที่ราคาสูงขึ้น
ผักกาดขาวกิโลกรัมละสี่สิบบาทคะน้ากิโลกรัมละสี่สิบบาท
กะหล่ำปลีกิโลกรัมละห้าสิบบาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละหกสิบบาทเป็นต้นนะครับ
แม่ค้าคาดว่าเดี๋ยวยิ่งใกล้เทศกาลกินเจที่แบบมีความต้องการผักเยอะๆเยอะๆเนี่ยนะ
ราคาผักเนี่ยน่าจะปรับสูงขึ้นกว่านี้อีกครับ
แพงกว่านี้อีกเหรอฮะ แต่ก็ต้องเข้าใจปีละหนคนกันเองจริงๆสำหรับ เทศกาลกินเจ อ่า ครับ
ราคาผักก็จะมีราคาสูงขึ้นตามปกติอยู่แล้วนะครับ